เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาบอกห้างแทบแตกเลยนะครับ
คนที่ได้รับสิทธิ์และต้องไปใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาได้สิทธิ์มา

ได้เงินพันบาทเอามาชิมมาช็อปมาใช้จ่ายนะครับ
แต่ปรากฏว่าเขาเอาเงินพันบาทไปซื้ออะไรให้ใคร
คุณผู้ชมฮะเป็นอีกมุมดีที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันอยู่นะครับ
ชายคนหนึ่งโพสต์ภาพเข้าของเครื่องใช้ในรถเข็นแบบนี้
ซื้อมาด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทได้มาจากโครงการชิมช็อปใช้

เขาไปลงทะเบียนฝ่าด่านฝ่าฟันสแกนใบหน้า
จนเขาได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่แหละครับเขาระบุข้อความไว้แบบนี้
สำหรับผมการได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกคนที่ไม่มี

ปลลุงไม่รู้ถึงสิทธิ์ หนึ่งพัน ที่รัฐให้และไม่มีสมาร์ทโฟน
แฮชแท็กสิทธิ์หนึ่งพันที่ได้ผมให้ลุงครับ
มาร่วมกันทำแคมเปญนี้กันครับ
ช่วยเหลือคนที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์นี้
ทำ หนึ่งพัน ของรัฐที่ให้มาให้มีค่านะครับ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เอาสิทธิ์ หนึ่งพัน บาทไปซื้อของ
แล้วเอาของเหล่านี้ไปให้ชายผู้สูงอายุคนหนึ่ง
ที่เขาเรียกว่าลุงและลุงคนนี้เขาไม่ได้รับสิทธิ์
เพราะเขาไม่ได้เข้าถึงข่าวสารเขาไม่มีสมาร์ทโฟนฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้เอาของเหล่านี้ไปให้ลุงแทนนะครับ
เรื่องราวการทำความดีของผู้ชายคนนี้
ถูกชาวเน็ตแชร์ออกไป สองหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง
มีผู้เข้ามาเขียนให้ความเห็นกว่า เก้าพัน ข้อความเยอะนะคุณนะ
ความเห็นส่วนใหญ่ก็ชื่นชมแล้วครับ

และความเห็นของอีกส่วนใหญ่ก็วิพากษ์วิจารณ์โครงการนี้แหละ
เพราะว่าอะไรคุณลงทะเบียนยากตรวจสอบยาก
ใช้สิทธิ์ยากต้องมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไว้ลงทะเบียน
สแกนใบหน้าเข้าแอปก็ยาก
จนถึงรับบาร์โค้ดนำมาใช้ซื้อสินค้า
ก็ยากไปต่อคิวในห้างก็ยากก็เย็น
พอไปถึงที่ร้านค้าบางทีสแกนไม่ผ่านอีก

แล้วบางทีของที่ซื้อมาก็ขี้เกียจเข็ม
กลับไปที่เชลล์แล้วถ้ามันไม่ผ่าน
เป็นปัญหามานะฮะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็เห็นภาพที่แชร์กันว่าในห้างคนเยอะเลยนะครับ
ส่วนโครงการชิมช็อปใช้ช่วงต่อเวลา
ซึ่งเหลือสิทธิ์ให้ประชาชนลงทะเบียนได้ หกหมื่นสี่ร้อยสิบ คน
เนื่องจากเป็นคนที่ลงทะเบียนสิบวันแรกแล้วไม่ผ่าน
หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้

ระบบแจ้งว่ามีผู้ลงทะเบียนเต็มแล้ว
ครบแล้วนะฮะไหนว่าให้ลงทะเบียนไปถึงพฤศจิกายน

แต่ใครที่ลุ้นจะลงทะเบียนอยู่อย่าเพิ่งหมดหวัง
เพราะทุกวันที่เปิดให้มีการลงทะเบียน

ซึ่งเราไปสอยคนไม่ผ่านเกณฑ์ได้
อาจจะมีมาตรการชิมช็อปใช้เฟสสอง

จำนวนที่รับมากกว่า สิบ ล้านคนด้วย
แล้วก็จะมีร้านค้าที่เขาเข้าร่วมมากขึ้น

ใช่ค่ะเพราะว่าคือเขาบอกว่ากระแสตอบรับดีแต่ยังไงนะ
คือรัฐบาลก็บอกบอกว่าไอ้เฟสที่สองเนี่ย
เรื่องเงื่อนไขต่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม

ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องไปดูเรื่องของรายละเอียดกันอีกทีนึงด้วย
คือเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้แจกเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทแล้ว
อาจจะไปคล้ายเดิมตอนที่มันเป็นช็อปช่วยชาติ
ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นลักษณะแจกเงินแต่เอาไปลดหย่อนภาษี
ก็ไม่รู้ว่าในเฟสสองจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ